มาต่อกันที่ความสดใสของน้องแพรวานิชาพัฒน์กันบ้างค่ะ

ใครจะไปรู้คุณขาเห็นว่าน้องแพรวาสดใสเบอร์นี้
แต่เธอเนี่ยนะคะไม่ได้เจอหน้าแฟนมาเป็นเดือนแล้วนะคะ
สืบเนื่องมาจากว่าพี่บอยปกรณ์ติดโควิดวันวาเลนไทย
ใช่ไหมก็เลยทำให้น้องชายอย่างคุณหน่องธนานี่

แพรวาบอกว่าเจอกับหน่องล่าสุดตั้งแต่เดือนมกราคม
ตั้งใจว่าจะฉลองวาเลนไทยด้วยกันสุดท้ายแจ็คพอร์ตค่ะ

ไปฟังเสียงน้องแพรวากันหน่อยจ้า
วันนั้นวาเลนไทยก็ยังไม่ได้เจอแฟนเลย

นี่ก็แบบอ่าดอกไม้มาส่งแล้วแน่

เคได้ งั้นก็แคนเซิลไปก่อน

ที่คุยกันว่าอ่าแล้วดอกไม้นี่อ่ายังไงดีนะอ่าเราก็สั่งไว้อ่า
ส่งยังไงดีเอ๊ะเอางี้ไหมหรือหนูไปรับดอกไม้ให้ตัวเอง
แบบไปรับเองแล้วรับเองแล้วหนูเอาดอกไม้ที่หนูสั่งให้คุณไปส่ง
เอ๊ะหรือว่าเราจะมอไซค์ดีให้แมสมาส่งเอายังไงดี ได้ไหมคะดอกไม้ ได้
ก็คือผัดกันส่งแมสสรุปก็เหงานะ
คลั่งรักขนาดเนี้ย ว่าคู่พี่ชายเขาคลั่งแล้วคู่น้องชายเขา
ไม่แพ้กันเลยนะคุณนะ ความหวานกันเต็มที่เลยนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนประเด็นข่าวก่อนหน้านี้เขาบอกเห็นตัวเล็กแบบนี้สู้ชีวิตเหมือนกัน
คุณผู้ชมค่ะแพรวาเนี่ยออกมาให้ข้อมูลมาบอกเล่า
ในรายการหนึ่งบอกว่าครอบครัวเธอเองเนี่ยเคยมีหนี้สินหลักร้อยล้านเลย

ประมาณสองนะที่ที่ฉันเคยติดตามในรายการ
บอกว่าเรื่องมันผ่านมานานแล้วนะคะ
แล้วก็คนที่ทราบข่าวก็ส่งกำลังใจมาให้น้องเยอะเลย
ชื่นชมในตัวแพรวามากที่จับมือฝ่าฟันปัญหานี้
กับครอบครัวผ่านช่วงยากลำบากกันมาได้ในวัยเท่านี้นะ

วาก็เลยฝากกำลังใจดีมาให้สำหรับคนที่อาจจะต้องเจอกับปัญหาเหล่านี้อยู่
บอกว่าถ้าวันหนึ่งคุณเจอเรื่องหนักคุณอยากร้องไห้ร้องเลยร้องให้เต็มที่นะคะ
แล้วก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ให้เต็มที่ใหม่อีกครั้งไปฟังเสียงนักสู้คนนี้กันหน่อยค่ะ
วันไหนที่เหนื่อยไม่ไหวก็ร้องไห้แล้วก็วันต่อมามันก็เป็นวันวันใหม่แล้ว
แล้วก็ไปทำงานหาเงิน
ถ้าเรา ถ้าเราไม่หยุด เราก็ไม่มีทางลำบาก ตอนนี้ไม่มีหนี้แล้วนะคะทุกคน บอกไว้ก่อนเดี๋ยวทุกคนจะแบบ ตอนนี้ไม่มีหนี้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือ ทุกวันนี้ทำงานก็คือหาเงินเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ตัวเองแล้วก็ทำทางบ้าน โอ้ จริงตบมือให้เลย สุดยอดคุณขาคือปลด หนี้ได้ในอายุ
เท่านี้แล้วนี่หลักเป็นร้อยล้านแล้วอย่างที่น้องแพรวาบอกไปถ้าเรา
ยังทำงานอยู่ยังไงเราก็ไม่อดตายแน่นอน จริงที่สุดน่าเป็นเอาแบบอย่างมากเลยเนาะ ถูกต้องนะคะอะดู